นี่ไปซื้อของแล้วแกล้งบอกโอนแล้วนะเฮียโอนแล้วนะเฮีย
ปรากฏที่โอนแล้วไม่ได้โอนเป็นสลิปทิพย์

สลิปทิพย์มาอีกแล้วบอกโอนแล้วนะโอนแล้วนะโชว์ให้ดูปรากฏว่า
เงินจริงไม่เข้านี่ไปหลอกโอนกันที่ไหนรู้ไหมคุณ
ที่ร้านขายอุปกรณ์กีฬา
ทีนี้เจ้าของร้านจับกลุ่มตัวคนนี้ได้นะครับ
เพราะย้อนกลับมาเป็นครั้งที่สองแหมทำเป็นย่ามใจ
ชะล่าใจนึกว่าครั้งแรกสำเร็จมาทำครั้งที่สอง
ก็เลยเป็นเหตุการณ์การจับกลุ่มนะฮะ ก็คือผมเอาไปป้องกันตัวเฉยๆเพราะว่า คดีเยอะเหรอ ไม่ใช่คดีเยอะครับ นี่
เจ้าของร้านจัดการเองเลยแม้จะมาหลอกซ้ำซากนี้ไม่ได้แล้วนะ
เจ้าของร้านขายอุปกรณ์กีฬา
แถวเขตปฐุมวันกรุงเทพนะพี่เอกรัฐสร้อยอิน
บอกแบบนี้ครับบอกว่าคนร้ายก็คือ
ชายคนนี้อายุยี่สิบสี่ปีมาหลอกลวงที่ร้านฮะ
คือมาซื้อของในร้านนะซื้อโมเดลนักฟุตบอลดัง
ผ้าพันคอและถ้วยรางวัลแหมของเหล่านี้เป็นของดีด้วยนะคุณ

แล้วก็ใช้สลิปโอนเงินปลอมสองยอด
คือจำนวน สามพัน บาทกับ เก้าพันสี่ร้อย บาท
รวมมูลค่าที่ใช้สลิปโอนเงินแต่ได้ของไปคือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท

แจ้งตำรวจสนปทุมวันไว้แล้วนะฮะ
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกวันเกิดเหตุ
ผมไม่ได้อยู่ร้านนะผมไปรับลูกชายที่โรงเรียนจะมีพนักงานของร้านเนี่ยอยู่พนักงานก็ไม่รู้ว่าเป็นสลิปเงินโอนโอนเงินปลอม ทีนี้พอเฮียกลับมาเฮียบอกเอ้ยเงินไม่เข้า อืม
ดูกล้องวงจรปิดนี่เจอเลยฮะ
ประกาศตามหาตัวคนร้ายแล้วก็แจ้งร้านอื่นให้ระวัง
แต่คนร้ายคิดว่าหลอกครั้งแรกได้สำเร็จ
จะมาหลอกครั้งที่สองก็เลยวนกลับมาที่ร้าน
นี่ไง คุณวนกลับมาที่ร้าน
จะซื้อของจะโอนให้อะไรแบบนี้
แต่ว่าพี่เจ้าของร้านเขาจำได้
เขาก็เลยจับตัวเลยส่งตำรวจเลย
คนร้ายดิ้นขัดขืนแล้วก็ชักอาวุธปืนออกมาด้วยนะ

ลูกน้องคนหนึ่งกลัวจนฉี่ราดกางเกงเลยคุณ
ทีนี้ตัวพี่เจ้าของร้านบอกผมไม่กลัว
ผมคว้าปืนไว้ก่อนเลยผมไม่กลัวเลย
แล้วก็เอาด้ามปืนตบคนร้ายเลย

รู้ว่าเป็นปืนปลอมปืนพลาสติก

บอกว่าไม่อยากให้ตำรวจปล่อยตัวออกมาเลยนะฮะ
บิดข้อมือเสร็จปืนหลบปุ๊บผมก็เลยเอาฟาดเข้าไปทีนึง

ก็คือไม่ใช่ปืนจริงเป็นปืนปลอมปืนพลาสติกสี่เหลี่ยม
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงครับก็หวาดกลัวหรือ
โอ้โหกลัวมากครับลูกน้องอีกคนหนึ่งฉี่ร่านเกงเลยครับผม

เขาควักออกมาแล้วไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงหรือปืนปลอม

จับได้ที่ตำรวจมาปุ๊บเขาก็มีบาดแผลที่ตาคนร้าย
เขาก็ไปแจ้งตำรวจว่าเหมือนเราทำร้ายร่างกายเขาด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนี้พอถึงโรงพักปุ๊บเขามีบัตรจิตเวท

คนร้ายมีบัตรจิตเวทก็เลยถูกปล่อยตัวไป
แล้วคนร้ายก็ยังมาที่ร้านอีกนะคุณนะเอามีดมาขู่เจ้าของร้านผู้หญิงบอกว่าเอาเงินมาเพราะว่าคุณทำร้ายร่างกายผมเอาเงินมาสามหมื่นนี่นะฮะอันนี้ก็ต้องแจ้งความกันต่อ